พวกไฟตามถนนเนี่ยนะบางทีมันก็ชอบเสีย
ไม่ค่อยส่องสว่างอยู่แล้วล่าสุดค่ะ
ที่ชนบุรีนะคะไอ้ตัวโคมไฟเนี่ยค่ะ
ลนโครมลงมาใส่รถกระบะคันหนึ่งเคราะห์ดีนะคะ
ไม่โดนเขาตรงไม่งั้นนี่ไม่รู้เลยว่าจะเจ็บหนักแค่ไหน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนสะพานข้ามแยกบนถนนข้าวหลาม
ขาเข้าบางแสนอำเภอเมืองชนบุรี
นายชาตรีคัมภีริชยาวัยสามสิบห้าปีเนี่ย
ขับกระบะอีซูซุทะเบียนขอไข่ชชิง
ชนบุรีมาจากอำเภอกเกาะจันทร์
ส่าห์จะพาแฟนไปเที่ยวชายหาดบางแสน
ขับขึ้นมาถึงสะพานเท่านั้นแหละค่ะ

หล่นดังโครมใส่รถเต็มเลย
กระจกหน้ารถนี่แตกเลยเดี๋ยวคุณเห็นไหมว่ามันลงไปตรงไหน
ตรงคนขับพอดีตรงคนขับเลยค่ะ
เขาเนี่ยเคราะห์ดีนะที่โดนแค่เศษกระจกบาด
ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง

โชคดีมากที่โคมไฟมันไม่หล่นมาใส่โดยตรง

อู่ซ่อมรถไปเปลี่ยนกระจกบานใหม่
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักแสนศุกร์แล้วนะคะ
บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยออกมารับผิดชอบหน่อยเถอะ
และช่วยตรวจสอบโคมไฟทุกโคมเลยนะ
อย่าให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำรอยอีก
เพราะว่าตรงสะพานข้ามแยกนี้มันมีโคมไฟแบบนี้เป็นแนวตลอดทั้งทาง
คือมันสวยนะเวลาแบบมองไปเนี่ยมันก็สวยดี
แต่ว่าถ้ามันอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่สวยแล้ว
ตรวจสอบกันหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของคนที่สัญจรผ่านไปมาครับ